เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่สมุทรสงครามนะฮะคือถ้าสาเหตุจริงแล้วมันเป็นแบบนี้จริงเนี่ยนะ
แม่ คือคนที่ก่อเหตุไปยิงเขาเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ผิดแน่แน่ นะ ค่ะ
แต่ว่าฝ่ายที่ถูกเขาตามมายิงจนเสียชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่มันก็ไม่ถูกต้องอะนะ
อืม แต่ว่าต้องรอฟังว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่บนถนนเส้นนี้ครับ
ถนนสายบางกุ้งบางยี่รงใกล้กับวัดบางกุ้งนะฮะ
ไปตรวจสอบพบว่ารถพลิกอัพอีซูซูสีขาวนะครับที่กระบะท้ายใส่ลูกกรงดัดแปลงเอาไว้สำหรับบรรทุกมะพร้าวน้ำหอม
จอดอยู่ข้างถนนนะครับแล้วก็มีผู้ถูกยิงบาดเจ็บ
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับชื่อว่านายพนมพรพวงพลอยอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เขาเป็นคนที่ ทำงานสอยมะพร้าว
นะฮะถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอกระสุนเนี่ย
เข้าหัวใจนะฮะทะลุหลังเลยแล้วก็เข้าใต้คางทะลุท้ายทอย
เข้าต้นแขนซ้ายชายโครงซ้ายอีกหน้าท้องอีกรวมแล้วเก้านัดอะ
อืมนะกระสุนเนี่ยนะครับ อาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับส่วนคนก่อเหตุเป็นเจ้าของลงมะพร้าวนะฮะ
ชื่อว่านายวราวุฒิแซ่ตันอายุสี่สิบสามปี
เจ้าของลงมะพร้าวชื่อดังสเจริญลาบ
ชาวบ้านแถวนั้นรู้จักดีนี่นะฮะ ถูกตำรวจคุมตัวได้คนนี้นะครับ
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะฮะไม่ได้หนีไปไหน
พร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือปืนเก้ามอมอ
เขาก็เนี่ยชี้จุดว่าเนี่ยผมก็ไปยิงแบบนี้แบบนี้ให้ตำรวจดู
โดยนายวราวุฒิมือปืนให้การอ้างว่าแบบนี้ สาเหตุที่มายิงนายพนมพรเพราะว่าแค้นมากนะ
นายพนมพรเป็นลูกจ้างสอยมะพร้าวให้กับเขา ค่ะ
แต่แอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของเขาอืม
จนเขามีปากเสียงกับภรรยาเป็นประจำแล้วนายพนมพรเนี่ยก็
ออกไปจากโรงมะพร้าวเขาออกไปนานแล้วแต่วันนี้
ภรรยาอยู่ดีดีก็ขับรถไปรับนายพนมพรถึงบ้าน ค่ะ
ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะวันนี้มาทำงานวันแรกเลย
แล้วก็ขับพาไปสอยมะพร้าวไปกับคนงานอีกสี่คนนะครับ
เขาก็แค้นมากพอเขารู้ข่าวเขาขับรถพลิกอัพอีกคันหนึ่งตามมาฮะ
จนมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็เรียกให้จอดรถ
แล้วเขาก็ชักปืนยิงใส่เลยฮะตอนนั้นนายพนมพร
นั่งอยู่ที่กระบะท้าย นี่ฮะ ตำรวจก็แจ้งข้อหานะครับ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าคนตายนะครับส่วนสาเหตุอย่างละเอียด
เดี๋ยวต้องสอบสวนกันต่อนะ ก็ต้อง ไปถามทางภรรยาเขาด้วยอะ
ว่ามันเท็จจริงเป็นยังไงเรื่องนี้ ใช่เบื้องต้นคนก่อเหตุก็บอกว่า
ก็อยู่กินกับภรรยามาตั้งหลายปีมีลูกด้วยกันทั้งสองคนใช่
เป็นเจ้าของโล้งมะพร้าวเนี่ยถูกคนงานสอยมะพร้าวอะ
มาตีท้ายครัวแบบนี้เขาบอกเขาแค้นมาก นะคะ